ปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยที่ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เป็นระยะนะฮะ
ก็คือเรื่องของคนที่อยู่ซอยเดียวกันแล้วก็ต้องจอดรถหน้าบ้าน
มันก็มีปัญหาเรื่องของการกีดขวางกันไม่สะดวกมั่งอะไรมั่ง
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วครับที่ซอยหนึ่งนะฮะ
แถวพระประแดงสมุทรปราการเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ

ไปถึงนี่ก็ได้ กูจะออก เออเอาหน้าบ้านกูอะ หน้าบ้านมึงตรงไหน เออเดี๋ยวกูจะจอด นี่ไงหน้าบ้านกู
มีบางจังหวะถึงขั้นจะเข้ามาทำร้ายกันนะฮะต้องให้ตำรวจมาช่วยเคลียร์นะครับ
เป็นเรื่องของบ้านสองบ้านที่อยู่ในซอยแห่งหนึ่งก่อนถึงซอย สุขสวรรค์สี่ สิบเจ็ด เวลาเขาคิดไหม คะ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับซอยเนี้ยถนนของซอยเนี่ยกว้างประมาณสี่เมตรนะฮะ
ความยาวซอยก็ไม่ยาวมากครับประมาณสักแปดสิบถึงร้อยเมตรนะครับ
ปัญหาก็คือว่าฝ่ายที่ถ่ายคลิปเนี่ย คือคู่นี้เขามีคันหนึ่งเนี่ยเป็นรถกระบะ
อีกคันนึงเนี่ยเป็นรถยนต์นะครับจอดกันอยู่คนละฝั่งถนน
นั่นเท่ากับว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยมันจะเข้าจะออกกันไม่ได้
รถจอดอย่างเงี้ยมันก็จะล้ำเวลาจะออกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าเขามีวงจรปิดนะ
เวลาจะออกเนี่ย เขาก็ต้องมาเลื่อนรถคันนี้เพื่อจะให้อีกคันข้างหลังที่อยู่ท้ายซอย
ไม่งั้นออกไม่ได้เพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยรถมันจอดแบบไม่ได้ฝั่งเดียวกันด้วยไง
นะครับ ฝ่ายที่โพสต์คลิปนะครับ นางสาวชนิดพักเหลืองจรัสล่าที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยมาด้วย
บอกว่า ต้องทนกับปัญหานี้มานานหลายปีแล้วใช้ชีวิตอย่างลำบากจนต้องถ่ายคลิป
เพื่อให้ ให้คนเห็นว่าลุงเพื่อนบ้านมีพฤติกรรมที่ แย่ขนาดไหนคือเอารถของตัวเองมาจอดห่างจากหน้าบ้านมาก
ล้ำถนนออกมาจนรถคันอื่นเข้าออกไม่ได้ บ้านของฝ่ายถ่ายคลิปบอกว่าเขาขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ถ้าจะเอารถเข้ามาขนของย้ายของเนี่ยทำไม่ได้เลยโดยคุณลุงอ้างว่าหน้าบ้านของตัวเองจะจอดยังไงก็ได้
ซึ่งความจริงแล้วปัญหานี้น่าจะจบลงได้ด้วยดีด้วยการเอารถมาจอดฝั่งเดียวกัน
แต่ไม่เคยคุยสำเร็จเลยเพราะว่าลุงเนี่ยไม่ยอมคุยด้วย
รักษาสิทธิ์ของหน้าบ้านหนูถูกไหมคะถ้าอนาคตหนูขายบ้านไปอะพี่ ต่างคนต่างเจ้าของเขาไม่มีสิทธิ์มาจอดรถหน้าบ้านเขาแล้วใครเขาจะมาอยู่ มองในมุมกลับกันเขาอาจจะรักษาสิทธิ์หลังบ้านเขาหรือเปล่าครับ แต่ปกติเนี่ยค่ะพี่ดูอย่างที่หนูบอกอะทาวน์เฮาส์ไอ้ตึกแถวข้างหน้าเขาไม่ไม่ไม่ไม่ให้สิทธิ์ออกมาใช้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีกำแพงกั้นอยู่ปิดไว้ไม่ให้ออกมาเขาให้แค่คนที่มีสิทธิ์ข้างหน้าเลือกซื้อข้างหลังตรงกันแล้วเดินทะลุกัน
คือถ้าคนไม่มีข้างหน้าก็ไม่มีสิทธิ์พี่ลองคิดดูว่าถ้าคนข้างหน้ามีสิทธิ์ใช้
แล้วเอารถมาจอดข้างหลังหมดเลยแล้วคนข้างหลังจะจอดรถยังไง ก็ตีกันตายพอดีข้างหน้าข้างหลัง
แต่ฝั่งคุณลุงคู่กรณีนะครับเขาก็ชี้แจงแบบนี้นะฮะชื่อว่าคุณลุงสุวิทย์
บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกันนะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่แม่ของผู้หญิงบ้านคู่กรณีที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ถึงขั้นมาทำลายข้าวของของเขาก่อน ก็เลยมีปัญหากัน ค่ะ
จนเกิดคลิปคลิปนี้เกิดขึ้นอันนี้เป็นหลังเกิดเหตุ
พูดง่ายคือความจริงปัญหานี้เนี่ยเขาก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละที่จอดรถแบบชิดจนตัวเขาเองเขาก็เข้าออกลำบากเหมือนกัน
คือต่างฝั่งต่างฝ่ายต่างก็โยนกันไปมา เดี๋ยวลองลองฟังลุงอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน ผมจอดอย่างเงี้ย มันผิดหรือเปล่า ช่วยบอกผมนิดนึง กีดขวางการเข้าออกเขาไหม เนี่ยสภาพปัจจุบันเนี่ยกีดขวางเข้าออกไหม เหมือนกับว่าเขาต้องการให้เรามาจอดฝั่งนี้ฝั่งเดียวกันหมด อันนี้คือความประสงค์ของเขาไง ซึ่งเรา
ทำไม่ได้ไงเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้รับการแก้ไข ใช่ เราก็ผมมาจอดฝั่งนี้แล้วผมเข้าออกได้เหมือนเดิมไหมหรือว่าเข้าได้ดีกว่าเดิม อยู่ตรงตรงนี้ เพราะว่า

ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็เลยเรียกคุณลุงว่าเป็นมนุษย์ลุงไปเลยไง

ใช่ค่ะบอกว่าคลิปนี้จริงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
คือแม่ของนางสาวชนิดพักคนโพสต์คลิปอะค่ะ
ทำลายข้าวของบ้านคุณลุงเพราะว่ามีกิ่งไม้หักแล้วหล่นลงมา
ญาติเขาเอาไปทิ้งใกล้กับรถยนต์ของนางสาวชนิดพักคนโพสต์คลิป
แล้วทำให้ทางฝ่ายของคนโพสต์คลิปไม่พอใจ อืม
แล้วก็เลยนำมาซึ่งการทะเลาะกัน
อย่างที่เห็นในคลิปที่เผยแพร่กันอยู่ในโลกโซเชียลมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน
ที่สุดแล้วเลยต้องขอให้ตำรวจมาช่วยหน่อยนะฮะ
เจรจากลายเกลี่ยกันนะครับสพพระประแดงมาช่วยเจรจากลายเกลี่ยให้
ตกลงนะวันนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะให้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเขาตกลงกันว่าอย่างนี้
ตำรวจช่วยเป็นคนกลางให้คือ ให้จอดฝั่งเดียวกัน
ตกลงกันไว้แล้วถ้าวันคู่จอดฝั่งนี้ต้องจอดเหมือนกัน
ขี้จอดฝั่งนี้ต้องจอดเหมือนกันแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันใหม่ว่าจะเอายังไง
ณขณะนี้เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าจอดฝั่งเดียวกันจะได้ไปได้ ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเสียดายนะเขาบอกว่าจริงแล้วสองครอบครัวนี้หัวหน้าครอบครัวเป็นเพื่อนรักกันสนิทกันมากเลย
แต่มันมีมันมีเรื่องเรื่องที่จอดรถเนี่ยกลายเป็นมองหน้าไม่ติดแล้ว
เป็นซอยส่วนบุคคลด้วยความจริงเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นค่ะ